คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งเหตุการณ์ทะเลาวิวาสกันของกลุ่มวัยรุ่น
เกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณตีสองกว่า
ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรชบุรี
ปรากฏว่าเขาทะเลาะกันมีการใช้อาวุธปืนยิง

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานว่า
ตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ประมาณตีสองครึ่งบนถนนเรียบคลองชลประธานหมู่ห้า
ที่ตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
ตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันตาย
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์
และชุดพิสูจน์หลักฐานรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ใช่ค่ะจุดที่เกิดเหตุหน้าร้านอาหารเลย
พอไปถึงก็พบศพของนายธัญฑรศรีเมฆหมอกอายุ สามสิบเอ็ด ปี
สภาพศพคือนอนคว่ำหน้ามีบาดแผลถูกยิงที่ใบหน้าสามนัดนะคะ

แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มมซุปเปอร์จำนวน สี่ ปลอก
จากการที่ตำรวจสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายพร้อมกับเพื่อนสามคน
ทานอาหารที่ร้านนี้แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่ม
มากันผู้ชายห้าผู้หญิงสองขับรถกระบะสีบอลเงิน
แล้วก็รถเก๋งสีดำมามาทานที่ร้านเดียวกันเลย
คือผู้ชายห้าผู้หญิงสองนั่งมาคันเดียวกัน

ส่วนในรถเก๋งสีดำที่ขับตามกันมา
ก็มีผู้ชายในรถเก๋งสีดำอีกสองนะฮะ
ก็เข้ามาทานอาหารที่ร้านเดียวกับผู้ตาย
ทีนี้พอทานอาหารเสร็จตอนที่เดินออกจากร้านนี่แหละ
คนที่ขับกระบะเนี่ยหันไปมองหน้าผู้ตาย
แล้วก็เริ่มมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
เพราะจริงเขาเป็นอริเก่ากันมาก่อน

หันมามองหน้าผู้ตายแล้วจำได้อ้าว

ใช้ปืนกระหน่ำยิงนายธัญฑรสี่นัดซ้อน

แล้วหลังจากนั้นวัยรุ่นทั้งหมดก็ขับรถหลบหนีไป

ถูกไหมแล้วก็มีบนเก๋งอีกสองผู้ชายอีกสอง

ใช่ผู้ชายที่มารถกระบะพร้อมผู้หญิงสองคน

ปล่อยผู้หญิงทิ้งไว้ที่ร้านนั่นแหละนะครับ
ส่วนคนขับรถเก๋งและคนที่นั่งในรถเก๋ง
ก็วิ่งขึ้นรถเก๋งสีดำขับหนีไปเหมือนกัน

เรื่องนี้นะคุณคือคนขับรถกระบะตอนแรกที่หันมามองผู้ตาย
แล้วบอกอ้าวนี่คู่อรินี่นะก็เลยมีปากเสียงกันใช่ไหม
แต่คนขับรถกระบะไม่ได้เป็นคนยิงนะ
คนขับรถกระบะเรียกเพื่อนซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งสีดำมาช่วย

เป็นคนชักปืนกระหน่ำยิงเข้าที่ใบหน้าของผู้ตาย

ทีนี้พอตำรวจมีการวอสกัดให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันจับรถ
รถเก๋งสีดำแล้วก็รถกระบะสีบรอนเงิน
ล่าสุดรวบได้แล้วนะคะ
ผู้ร่วมก่อเหตุสองคนที่จังหวัดสมุทรสงคราม
แล้วก็เจอปืนที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
ตอนนี้ตำรวจนำตัวมาสอบสวนดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นก็อย่างที่รายงานไปนะคะ
คือทั้งสองฝ่ายเขาเคยทะเลาะกันมาก่อน

จนเกิดการยิงกันแล้วก็เสียชีวิตนะคะ